ส่วนเรื่องนี้เป็นความคืบหน้านะคะเหตุการณ์ที่ขอนแก่นที่คนร้าย
ข่มขืนยายวัยเจ็ดสิบเก้าปีภายในสำนักสงฆ์แห่งหนึ่งค่ะ ในที่สุดเจ้าหน้าที่ก็สามารถจับกุมตัวผู้ก่อเหตุได้
แต่ว่าตอนนั้นเนี่ยมีการฉวยโอกาสวิ่งหนีไปขโมยรถจักรยานยนต์ของชาวบ้าน
แล้วก็ขี่หลบหนีสุดท้ายถึงจะถูกตามรวบตัวได้นะคะ ติดตามเรื่องนี้จากรายงานเลยค่ะ
กล้องวงจรปิดบันทึกภาพสิบเวรของสพนเรือจังหวัดขอนแก่น
นำตัวผู้ต้องหาออกมาจากห้องคุมขังเพื่อเก็บตัวอย่างปัสสาวะนำ

ก่อนที่ผู้ต้องหาอ้างว่าจะนำปัสสาวะที่เหลือจากใส่ขวด
ทิ้งขยะหน้าโรงพักโดยมีตำรวจเดินตามไปด้วย
แต่จู่ผู้ต้องหาก็วิ่งหนีออกทางหน้าโรงพัก
ข้ามถนนไปขโมยรถจักรยานยนต์ของชาวบ้านที่จอดอยู่
และลืมเสียบกุญแจทิ้งไว้หลบหนีไป
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงเช้าวันที่ สิบห้า มีนาคมที่ผ่านมา
ผู้ต้องหาคือนายอัจฉริยะศรีทาหรือโออายุ ยี่สิบสี่ ปี

และเป็นผู้ต้องหาในคดีข่มขืนยายวัยเจ็ดสิบเก้าปี
ซึ่งบวชชีพรามอยู่ที่สำนักสงฆ์แห่งหนึ่ง
ก่อนหน้านี้คืนวันที่ สิบสาม มีนาคมที่ผ่านมา
ตำรวจรับแจ้งว่านายอัจฉริยะผู้ต้องหา

ที่สำนักสงฆ์ในพื้นที่ตำบลบ้านเมง

แล้วขืนใจหญิงวัยเจ็ดสิบเก้าปีซึ่งพิการขาขวาขาด
และบวชชีพรามประจำอยู่ที่สำนักสงฆ์แห่งนี้

มุงด้วยสังกษีแม้จะติดเหล็กดัด
แต่ก็ใช้ผ้าล้อมรอบพอคุ้มแดดคุ้มฝน
และมีช่องลมที่คนสามารถปีนลอดเข้าไปได้

ซึ่งบวชเป็นพระอยู่ในสำนักสงฆ์ดังกล่าว
ระบุว่าเคยอยู่กินฉันสามีภรรยากับผู้เสียหาย
แต่พอแก่ตัวลงจึงขออนุญาตออกบวชตลอดชีวิต

จึงนุ่งขาวห่มขาวมาปฏิบัติธรรม

คอยดูแลเรื่องข้าวปลาอาหารมานานกว่า สาม ปีแล้ว
กระทั่งตอนตีสองของคืนเกิดเหตุ
ขณะที่หญิงวัยเจ็ดสิบเก้าปีกำลังนอนอยู่ในกระท่อม
นายโอผู้ต้องหาปีนเข้ามาในทางช่องลมใต้หลังคา
แล้วใช้กำลังขืนใจจนสำเร็จความไคร่

ขังผู้เสียหายเอาไว้เมื่อตั้งสติได้
ยายวัยเจ็ดสิบเก้าปีจึงตัดสินใจเคาะหม้อ
ที่อยู่ในกระท่อมเพื่อขอความช่วยเหลือ

เวลาเรานอนน่ะนะแล้วก็นั่งสวดมนต์ก็อยู่ในห้องนี่แหละ อ๋อ คือคือแกจะนั่งสวดมนต์อยู่ในห้อง เออมี

จากวัดไปประมาณเพียงห้าร้อยเมตรเท่านั้น
ขณะที่ผู้เสียหายเขาให้ปากคำกับตำรวจ
ยืนยันว่าจำหน้าคนร้ายได้อย่างชัดเจน

นายโอเข้ามาหาพระที่สำนักสงฆ์ติดต่อกันสิบวัน

จึงจำหน้าคนก่อเหตุได้อย่างแม่นยำ
มันเป็นหลังหลังหลังคาหญ้าคาใช่ไหม ค่ะไม่ไม่ใช่หลังคาค่ะมันเป็นสังกะสี และทีนี้มันมันมันเป็นลูกกรงเหล็กอะทำลูกกรงเหล็กตรงจั่วนะมันไม่มีอะไรติดค่ะ เมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมา

พื้นที่หมู่บ้านหนองโนตำบลบ้านเมง

ตำรวจคุมตัวนายโอออกมาจากห้องพนักงานสอบสวน

และอยากขอโทษครอบครัวของผู้เสียหายด้วย
ผมก็ขอโทษสิ่งที่ผมทำผิดไปครับ

แล้วตอนนั้นคิดยังไงถึงไปทำกับยายแก่คนนั้นแบบนั้น

วันนี้เราเมาไหมเมื่อคืนก่อน

ก็ ค่อนข้างจะบ่อยครับพอผ่านไป
ค่อนข้างบ่อย ครับผมต้องต้องต้องใกล้กันครับมันใกล้กัน แล้วทำไมถึงมาเลือกยาย
รู้ไหมว่าแกเป็นพิการขนาดนั้นรู้ไหม
ชั่ววูบครับพี่ เอออารมณ์ชั่ววูบ คือปกติไม่เคยมีอารมณ์แบบนั้นใช่ไหมจนเสพยาเข้าไป ครับ ตอนตอนนี้อยากขอโทษใครอะไรยังไงพูดได้เลย ก็ผมอยากขอโทษที่
ผมทำสิ่งที่ไม่ดีไปครับสิ่งที่ทำไปแล้วครับ พนักงานสอบสวนขอสารออกหมายจับ
นายโอทั้งหมด ห้า ข้อหา เป็นผู้ขับขี่เสพยาเสพติดข่มขืนกระทำ
ชำเราลักทรัพย์รถจักรยานยนต์กักขังหน่วงเหนียวและหลบหนีที่คุมขังของเจ้าพนักงาน